เช่นเคยทุกวันศุกร์ค่ะวันนี้ต้องมาพูดคุยกันเรื่องของการลงทุนในหุ้น พูดกันมาหลายสัปดาห์แล้วนะคะ คราวนี้มาดูกันหน่อยว่าลงทุนในหุ้นยังไงให้รวย เชื่อว่าหลายคนอยากรู้วันนี้คุยกันกับคุณภาววิกลิ่นประทุมผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงพี่แพทของเรานี้เอง สวัสดีค่ะ ตกลงวันนี้เราจะได้รู้กันแล้วใช่ไหมคะ สวัสดีครับ

ใช่เหมือนเศรษฐียกตัวอย่างเหมือนคุณธนินหรือว่าคุณเจริญอะไรอย่างนี้ค่ะว่าเวลาเขาซื้อซื้อที่ดินซื้อสินทรัพย์เนี่ยเขาจะถือให้ถึงลูกถึงหลานเลยดังนั้นคนที่มองการไกลพูดง่ายว่าเอื้อเฟื้อสู่ลูกหลานเนี่ยมักจะรวยถูกไหมคือไม่คิดจะใช้สุดท้ายแล้วมันราคามันขึ้นเยอะแล้วหุ้นเนี่ยมันขึ้น๑๒ต่อปีโดยค่าใช้

ยิ่งมองการไกลคือคิดเผื่อลูกหลานฟังแล้วดูเท่นะ เออรวย โอ้โห อันนี้ข้อที่หนึ่ง เออไม่เพราะเพราะมองมองสั้นสังเกตไหมอะส่วนใหญ่ คิดยาว ๆ ซื้อลืมค่ะ ข้อที่หนึ่งมองการไกล
มองสั้นเข้ามาซื้อขายซื้อขาย และส่วนใหญ่ชอบซื้อแพงขายถูกเขา เจ๊งทุกทีอะเจ๊ง นะ อ่าคิดเผื่อลูกหลานเนี่ยรวย นะครับ แล้วข้อที่สองข้อที่สองเนี่ยมัน หมดเร็วเออ เจ๊ง เจ๊งจำไว้คิดสั้นเจ๊งนะคะ คิดเผื่อลูกหลาน
หุ้นเนี่ยระยะยาวเนี่ยถ้าคุณซื้อหุ้นดี
เขาไม่ได้เลิกไง เออ อืม เพราะฉะนั้นเราต้องอดทนใช่ไหมคะ สู้ต่อไป อย่ายอมแพ้ใช่ไหมคะ อึดถึกเข้าไว้ค่ะ อดทน เดี๋ยวข้อที่สอง อึดถึกถึกแล้วรวยนะ ไม่ถึกถึกบางอย่างมันไม่รวยแต่ถึกในตลาดหุ้นมันรวย
ยค่าเฉลี่ยเนี่ยหุ้นเนี่ยระยะยาวเนี่ยถ้าคุณซื้อหุ้นดีไม่ไม่พูดเรื่องหุ้นปั่นนะคือถ้าซื้อหุ้นดีเนี่ยระยะยาวมันรวย

มันโตไปเรื่อยๆนะครับ

นี่ไงเล่นหุ้นเล่นหุ้นพื้นฐานดี

เวลาเล่นนะให้เล่นหุ้นพื้นฐานดี

หุ้นพื้นฐานดีคือบริษัทที่เรารู้จัก
สินค้าที่เราใช้บริการเขา อื

สินค้าที่เราใช้บริการเขาอยู่รอบตัวไง

บริษัทที่ดีมากคือแบงก์กรุงเทพใช่ไหม อ่า

พูดง่ายว่าคนเป็นเจ้าของธนาคารยังไงก็รวย

ตรงไหนตรงไหนแพง อันนี้อาจจะยากนิดนึง ใช่

เพราะอะไรเพราะว่าคุณเป็นเจ้าของธนาคารมีแต่รวย
เงินอยู่ในมือคือซื้อตอนไหนก็ได้ใช่ไหมพี่แพทย์
คือมันต้องซื้อตอนที่ปันผลคุ้มค่า
คือตรงนี้มันต้องมานั่งดูเพราะเพราะอย่างอย่างถามว่าธุรกิจอย่างคนบอกอ๋อ

วันนี้อาจจะไม่รวยเพราะซื้อโรงพยาบาลวันนี้ปันผล หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ถ้ารับปันผลอย่างเดียวก็ รอรับร้อยปี น้อยน้อยนิด

ร้อยปีไงปีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ปีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่คุ้มไม่คุ้ม
ไม่ไม่ตรงนี้เราก็ เลยต้องต้องมาเข้าใจ ว่า อื ม
ไอ้จริงๆอะมันไม่ใช่แค่ธนาคารรอบตัวเรามีธุรกิจที่ดีเยอะมาก

แต่คนที่เข้าตลาดพอมองมองสั้นๆเนี่ยจะไปเล่นตามหุ้นปั่น

มีแต่หุ้นเด็ดวิญญาณ เขาพูดไม่จบไงเพราะว่า

เอาเอาง่ายใครเล่นตามตามตามหุ้นเด็ดไม่เคยรวย ผมฟันธง

หุ้นพื้นฐานดีดูช่วงเวลา
ใช่ หุ้นพื้นฐานดีและเข้าให้ถูกช่วงอืม

ใช่เอางี้ คนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ตอนหุ้นตกชอบขาย ส่วนใหญ่คนชอบขาย
เคยมีเพื่อนคนหนึ่งตอนนั้นเพิ่งเปิดพอร์ตใหม่แล้วช่วงนั้น
จำไม่ได้แล้วมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างแต่หุ้นตกคือแดงเต็มพอร์ตเลยอะ
เพื่อนก็เป็นแบบโทรคุยกับโทรคุยกับทางเจ้าหน้าที่กับโบรกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบจะขายจะขาย
ก็เคยถามเพื่อนเหมือนกันว่าแกไม่รอถือก่อนเหรอ
เผื่อว่าเดี๋ยวมันตกมันมีขึ้นก็ต้องมีลงมีลงก็ต้องมีขึ้นใช่ไหมคะ
บอกว่าไม่ถือไว้ก่อนหรอกขายตอนนี้ก็ขาดทุนนะ
เพื่อนบอกว่าฉันทนไม่ได้มันแดงเต็มพอร์ตขนาดนี้
เห็นเงินแกแบบทุกนาทีออกไปทีแบบนาทีละพันสองพันสามพัน
ฉันทนไม่ได้ ก็เลยต้องขายตอนที่หุ้นมันตก
เลยเจ๊งเลย แนะนำงี้ให้เล่นเหมือนเล่นทองอะ อืม
เวลาทองลงคนก็แห่ไปซื้อทองถูกไหม
ใช่ ช่วงเนี้ย เออ แต่เอางี้เวลา
เวลาหุ้นลงแห่ไปซื้อหุ้นดีกว่า แต่ต้องหุ้นดีนะ

ไม่เพราะทองเนี่ยไปซื้อถือไว้เนี่ยมันต้องรอให้มันขึ้นอย่างเดียวถึงจะรวย
แต่หุ้นเนี่ยถ้าหุ้นดีเนี่ยแล้วปันปันมันมีปันผลด้วยไง ค่ะ
คือไปซื้อปั๊บตอนหุ้นตกเราไปซื้อถือมันมันก็ได้ปันผลรวยเลยไง

ก็ถูกไหมล่ะก็เราได้ปันผลด้วย ทองไม่ได้ปันผล อ๋อ

คือตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้ามาคุยเรื่องเรื่องนี้ดีกว่า
เปรียบเทียบระหว่างคนเก็งกำไรทองเก็งกำไร หุ้น แบบไหนมัน เออเออเออดี
เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็มองว่าคือหลังเหมือนคนหันไปเล่นทองกันเยอะขึ้น

เพราะว่าช่วงหนึ่งเนี่ยบูมหุ้นมากแล้วคนก็เจ๊งเพราะหุ้นเยอะ
คุณก็เลยเริ่มเทไปทางทองมากขึ้นรู้สึกว่ามันมันเซฟกว่า
ไม่แต่มันมันไม่ได้มันเขาเข้าใจผิด
ที่เขาเจ๊งหุ้นเพราะเขาพอเขาเริ่มมาเขาเล่นแต่หุ้นปัน

ใครที่เล่นหุ้นไม่มีความรู้ก็เป็นแมงเม่าทั้งนั้น
แต่ความรู้มันไม่ได้ยากไงอย่างเราคุยเรื่อยๆเนี่ยเราก็พยายามปูพื้นฐานถูกไหม

ข้อห้า ข้อห้า ข้อห้าข้อห้ามา
ใช้เงินเย็น ใช้เงินเย็นเงินญี่ปุ่นน่ะเหรอคะ?
มาไม่ใช่โอ้มุกโอ้โหมุกมุก
เงินร้อนเนี่ยไม่เคยทำให้คนรวย
เงินร้อนนี่ทำให้คนปล่อยกู้รวยอย่างเดียว
เพราะว่าเราต้องการมันเป็นเงินที่ต้องการใช้เนอะ
ใช่ คือคนที่รวยมันมันเริ่มจากเงินน้อยก็ได้
แต่แต่เริ่มจากเงินเย็นให้มันโตนี่คือการลงทุน
คือคนอะมิ้นเองนี่แหละไม่ต้องคนอื่นหรอก
ก็เข้าใจเหมือนกันว่าเงินเย็นในที่นี้คือมันต้องเป็นเงินก้อนที่
ที่เราเหมือนเงินเก็บอะที่เรามีไว้แล้วก็
ใช้ทั้งก้อนทิ้งแบบลืมเอาไว้เลยแบบนั้นก็รู้สึกว่า
เงินเย็นมีไม่ถึงหรอกเพราะว่า
จริงไม่ใช่ มันเริ่มจากอาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์เงินเดือน
เราเริ่มต้นแล้วเราลงทุนแบบแบบฉลาดเนี่ย

แต่ถ้าเกิดฝากไว้ตลาดหุ้นค่าเฉลี่ยมันได้ สิบ เท่า

แทนที่จะเป็นเจ้าของบริษัทเดียวเราเป็นหลาย ๆ บริษัทดีกว่า
อันนี้มีคนถามมาเหมือนกันเรื่องที่บอกว่า มันจะมีพอร์ตแบบผสมหรือเปล่าคะ
ที่เขาบอกว่าอย่าลงหุ้นตัวเดียวเลยมันมีโอกาสเสี่ยงอะไรอย่างนี้
มันมันคือ ยังไงคะ ใช่ถูกต้องหุ้นหุ้นเล่นตัวเดียวเจ๊งแน่นอน
ยังไงก็เจ๊ง คือโดยค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่มันเจ๊ง
เพราะว่า หุ้นเนี่ย มันมันคือบริษัทไงถามว่าถ้าคุณคุณจะคุณจะอยากเป็นเจ้าของบริษัท
ที่มันจะเลี้ยงเราได้เนี่ยผมว่าเป็นสักสิบตัวดีกว่า ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำสิบตัว ขั้นต่ำสิบตัว ใช่ขั้น แล้วลงให้ยาวที่สุดนะ
เพราะเพราะยาวยังไงก็ก็ก็รวย เหมือนเราเกาะ คนรวยรวยอะอืม
คือเหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่าตัวที่ห้าพังอย่างน้อยเจ็ดแปดเก้ายังอุ้มได้แบบนี้ป่ะคะ?
ใช่เพราะบางบางทีเราก็เห็นเศรษฐีเจ๊งก็มีถูกป่ะ

เงินเราน้อยเราเราเกาะรวยไม่เท่าเขาแต่เราเราเราอย่างน้อยเราความเสี่ยงเราน้อยกว่า น้อยกว่า
ใช่ ข้อที่ หก ต้อง เลือกหุ้นด้วยตัวเองนะครับ ค่ะ
ใครเล่นหุ้นตามที่คนอื่นเชียร์เนี่ย

ถามว่าคุณคุณฟังเอาข้อมูล
แต่ถามว่าถ้าคุณเชื่อสิ่งที่เขาพูดเนี่ย

เขายังไงเขาก็รวยอยู่แล้ว ก็แปลว่า
แต่ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าถ้าเขาซื้อก็แปลว่ามันก็ต้องดีจริง
เพราะเขาก็คงไม่ทำให้ตัวเองจนไหมคะ

คือเหมือนเราเรากำลังจะไปซื้อในในจุดที่แพงในแต่ละรอบ

แล้วเราซื้อในจังหวะที่มีข่าวร้ายเนี่ยอันเนี้ย

ง่ายแล้วมันมันมันพิสูจได้จริง
คนที่เคยทำสำเร็จมาแล้วเยอะแยะ

คือมีมีมาหรือว่ามีโบรกเกอร์ไว้

อย่าอย่าใช้ข้อมูลของอย่างอย่างโบรกเกอร์อย่างเงี้ยไป

แต่ว่าใช้ในการปรึกษาเฉย

ไม่ถ้าเขาเล่นถ้าเขาเล่นแล้วรวยเนี่ย
เขาไม่มาเล่นให้เราเขาก็เล่นเงินตัวเอง
ใช่ไหม แต่ว่าจริงๆเขาก็ได้เขาก็ได้ส่วนแบ่งของเราไปด้วยไม่ใช่หรอพี่แพทโอ้โหเมคเลยนะ

ก็ถ้าถ้าเจ๊งเจ๊งเงินเราไงถ้าได้เขาได้

ผมว่าไม่ work นะครับ เอาข้อสุดท้าย อะ
อย่างที่บอกเมื่อกี้ลงทุนเป็นพอร์ตมันดีกว่าเล่นเล่นหุ้นตัวเดียว อื

คุณไม่ได้รู้เลยว่าจริงแล้วหุ้นอยู่รอบตัว
ซื้อหุ้นดีๆเนี่ยแล้วกระจายความเสี่ยง
ถ้าคุณอยู่ได้เกินเอางี้ถ้าคุณได้เกินหกเดือนเนี่ย

อยู่ได้นี่คือหมายถึงไงคะพอร์ตไม่ติดลบ

พอหุ้นปั่นปั๊บพอขาดทุนพอร์ตขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอขายปั๊บหุ้นขึ้นเลย
แล้วก็เกาหัวแล้วบอกตลาดหุ้นห่วยแตก

จังหวะมันผิดไงคือถ้าเข้ามาเปิดบัญชีแล้วแล้วลองเล่นแบบซื้อทองเนี่ย

ถ้าหนูเปิดไว้แล้วก็ลืมไปเลยหกเดือนได้ไหม
ได้แล้วพอมีข่าวร้ายให้เพื่อนเจ๊งหุ้นซื้อเลย
เอาคือคืออย่างนี้เราเราเราทำเราทำแบบสวนทางคนส่วนใหญ่

คุณผู้ชมได้แล้วนะเจ็ดอันนี้ต้องเรียกว่าเป็นอะไรดีเจ็ดนิสัย

เออต้องฝึกคือนิสัยสร้างได้นิสัยรวย
นิสัยรวย นี่แหละที่บอกว่าเราจะคบคนนิสัยรวยนะคะ เพราะฉะนั้น เจ็ด ข้อนี้เอาไปฝึกกัน
เพื่อที่เราจะได้รวยไปด้วยกันนะคะวันนี้ขอบคุณพี่แพทย์มากเลย
สามาบอกมาบอกทุกสัปดาห์เลยนะสำหรับเจ็ดข้อดีแบบนี้
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะรอฟังว่ามีเจ็ดข้ออะไรมาบอกกันอีกนะคะ

เอาล่ะคุณผู้ชมได้เจ็ดนิสัยรวยกันไปแล้วอย่าลืมกลับไปทำกลับไปศึกษากันด้วยนะคะ